จุดยืนของพักก้าวไกลในการโหวตเลือกนายกในรัฐสภา

พรรคก้าวไกลคิดว่าควรจะควรจะเป็นแบบไหนยังไง
อันที่หนึ่งจุดยืนของพรรคก้าวไกลคืออยู่เคียงข้างประชาชน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่ถูกกดขี่โดยคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในประเทศนี้
ซึ่งพิสูจน์ได้โดยโลโก้ของพักเก้าไกลที่เป็นสามเหลี่ยมกับหัว
ถ้าเป็นอย่างนี้ประเทศไทย หนึ่งเปอร์เซ็นต์อยู่ข้างบน
กดขี่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ข้างล่างทั้งในเรื่องของโครงสร้างทางเศรษฐกิจ

ทั้งในเรื่องของการเข้าสู่อำนาจผ่านการทำรัฐประหารทุกห้าปีเป็นต้น
เราต้องการเห็นภาพของประเทศไทยเป็นแบบนี้
คือคนประเทศสูงสุดอำนาจสูงสุดเป็นของพี่น้องประชาชน

พอมีการเลือกตั้งในสภาล่างก็คือสภาของสส
กับสภาบนที่มาจากสวมาจากวุฒิสภา
มาจากการแต่งตั้งของคนเพียงไม่กี่คน
อำนาจเลือกนายกห้าปีปีนี้จะเป็นปีสุดท้าย

ก็คือคนที่พี่น้องประชาชนให้เจตจำนงเขามาเป็นอันดับหนึ่ง
มากที่สุดของพรรคไหนก็แล้วแต่

ถ้าประชาชนเลือกพักใดพักหนึ่ง
หรือแม้แต่พรรคก้าวไกลมา เป็นอันดับหนึ่งครับ
ในการจัดตั้งรัฐบาลเขาคนนั้นก็ควรที่จะมีโอกาส
ในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลและแคนดิเดตนายกคนนั้น

ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเราแพ็คในสภาร่างเสียง
เป็นจำนวนที่มากมายเหมาะสม สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง

ซึ่งด้วยความที่เราอยู่ในระบบประชาธิปไตย
ในระบบรัฐสภาคือรัฐบาลผสม
รัฐบาลผสมก็บอกอยู่แล้วว่าต้องผสม
มันไม่ใช่ระบบประชานาธิบดีที่คุณเลือกฝั่ง
นั่นไม่เป็นระบบประชาธิปไตยระบบสองคั่ว

ของประเทศไทยเป็นระบบรัฐบาลผสมในการจัดตั้งรัฐบาล
เพราะฉะนั้นคนที่มีเสียงอันดับหนึ่งก็ควรที่จะได้จัดตั้งรัฐบาล

ซึ่งจริงแล้วมันไม่ควรที่จะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น

ถ้าพี่น้องประชาชนเห็นแล้วกังวลว่าจะเป็นแบบนั้นเนี่ย
ผมคิดว่าเจตจำนงในการเลือกน้ำหนักทางการเมืองเนี่ย

เพราะเราเคยเจอมาแล้วนะเมื่อปีหกสองนะ
คืออันดับหนึ่งไม่ได้แล้วก็อันดับสองเขาก็ไปรวมรวมรวม
ใช่แต่เพราะแต่คุณต้องเข้าใจว่าความแตกต่างระหว่างการหก
คุณจะอนุมานว่ามันจะเกิดขึ้นในปีหกหกก็ค่อนข้างที่จะยาก
เพราะว่าปีหกสองนั่นคือเป็นปีแรกในการเลือกตั้ง
ตอนนั้นเนี่ยโจทย์การตั้งคำถามก็คือ
โจทย์มันไม่ใช่โจทย์มันคือประชาธิปไตยกับประชาธิปไตยแม้แต่ทหารที่ทำรัฐประรัฐประก็มาสวมเสื้อเป็นพรรคทหารจำแรงแล้ว
เพราะฉะนั้นมันมาอยู่ในระบบประชาธิปไตยกันหมด คราวนี้ประชาธิปไตยมันมีหลายเฉดสี
คุณก็ต้องเลือกแล้วก็ให้น้ำหนักทางการเมืองกับพักที่เป็นประชาธิปไตยที่ทำให้ท่านมีความหวัง
ที่ทำให้รู้สึกว่าสามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วก็สามารถที่จะทำให้มาจะได้
แต่ผมผมเชื่อว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยในกรณีที่จะจัดตั้งไม่ได้เนี่ยนะคือนรกบนดิน
ซึ่งเป็นนรกบนดินสำหรับเขาแล้วก็เพราะว่าเขาต้องมาด้วยพลังจากสภาสูงเนาะในยะ

ให้คุณได้เป็นนายกแต่คุณไปบริหารไม่ได้

ถูกต้องคุณจะผ่านกฎหมายยังไง
แล้วถ้าเกิดผมเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณวันแรก
จะทำยังไงเสียงคุณจะเอามาจากไหนในสภาล่าง

ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้ายิ่งต้องการ
ถ้าเกิดคุณคิดว่าตอนนี้ประเทศไทยกำลัง มีปัญหาความท้าทายเยอะครับ
คุณต้องการรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ
แล้วถ้าเกิดคุณคิดว่าอยากจะให้มันเป็นในตามระบบมากที่สุด
ว่าน้ำหนักทางการเมืองพรรคก้าวไกลเยอะพอแล้วคุณมั่นใจได้ว่าพรรคก้าวไกลจะทำตามระบบ
จำนองคลองธรรมและเป็นตัวตัวแปรในการจัดตั้งรัฐบาลนั้น
จุดยืนคือหนึ่งพรรคที่ได้เสียงสสมากที่สุด เขาต้องได้สิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็แคนดิเดตนายกของเขาได้รับการเลือกให้เป็นนายก

และราคาในการฝืนปีหกสองกับปีหกหกไม่เหมือนกัน
ปี หกหก คุณลองฝืนผมผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถทำได้อย่างปี

มันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสภาล่างน่าจะขึ้น
ผมคิดว่าก็จะทำให้ประชาชนความรู้สึกแตกแยกมากขึ้นไปอีก
ความชอบทำของการบริหารก็จะยิ่งยากเข้าไปอีก
ความมีเสถียรภาพของรัฐบาลก็จะยิ่งแยกเข้าไปอีก

อย่างที่มีหัวหน้าพักฝ่ายรัฐบาลคนนี้ได้พูดออกมา

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุกคนเห็นภาพตรงกันหมดตรงนี้เนี่ย
เราพูดกันก่อนก่อนที่จะได้รับเจตจำนวนจากพี่น้องประชาชนมาให้ชัด
เราบอกว่าพักร่วมฝ่ายค้านณปัจจุบัน
คือพักร่วมที่มีคำตอบสำหรับความท้าทายของประชาชน
ปัจจุบันนี้ดีที่สุดในการจัดตั้งรัฐบาล
และเราไม่มีวันจับมือกับคนที่ยึดอำนาจมา
คราวนี้ถ้าเกิดประชาชนเชื่อว่าอันนี้คือความชัดเจนของพรรคก้าวไกล
เลือกเราเข้ามาจนทำให้น้ำหนักการเมืองของเราเยอะพอ
จนกระทั่งเวลาเข้าสู่โต๊ะเจรจาเนี่ย
ผมมั่นใจว่าด้วยน้ำหนักทางการเมืองที่ผมนั่งอยู่บนโต๊ะพอเนี่ย

การจัดการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีจะเป็นไปตามระบบ

เราก็จะสามารถปิดสวิตช์สามปออกจากสภาล่าง

แล้วก็จะทำให้การแก้ไขปัญหา
ทำให้เรามีสมาธิในการทำนโยบายต่างที่เกี่ยวข้องกับปากท้อง

เนี่ยเราคุยกันคุณเห็นเลยว่า
ทำไมนโยบทำไมสโลแกนของพรรคก้าวไกลต้องเป็นการเมืองดี
ปากท้องดีแล้วก็มีอนาคต
เพราะว่าสมาธิในการแก้ไขปัญหาเรื่องปากท้องครับ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกัน

และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง